มาอีกหนึ่งเหตุค่ะที่ทางเพจของแหม่มโพดำเนี่ยมีการโพสต์เรื่องเอาไว้
เรื่องนี้เขาบอกว่ามีคนร้ายเป็นมือมืด
เอากระถางต้นไม้มาทุบกระจกรถของอดีตผู้ใหญ่บ้านที่จอดอยู่หน้าร้านทำเล็บเนี่ย

พอโพสต์แบบนี้เนี่ยนะคะบอกจุดที่เกิดเหตุด้วยเกิดขึ้นที่อำเภอเมืองเชียงใหม่
เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวันพุธที่ผ่านมาตอนสักสามทุ่มครึ่ง
มีคลิปภาพด้วยนะคะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็เห็นนี่แหละว่าคนร้ายลงมาแล้วก็เอาของบางอย่างทุบรถ
แต่ว่ามองไม่เห็นทะเบียนรถนะคะ
ทีนี้ผู้เสียหายเขาบอกว่าอยากให้คนร้ายมารับผิดชอบ
เพราะว่าต้องใช้รถคันนี้ในการไปหาหมอตอนนี้เดือดร้อนมาก
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะก็เลยลงไปถึงพื้นที่
ไปที่เชียงใหม่ไปตามความคืบหน้าก็พบว่าคนร้ายเนี่ยนะคะ
ขับรถมาจอดหน้าร้านทำเล็บเนี่ยที่เราวงอยู่เนี่ยนะคะ
เป็นร้านทำเล็บชื่อร้านก้อยสี่เซียน
ตรงนั้นเป็นอาคารพาณิชย์ค่ะที่ย่านสันติธรรม
ตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่
แล้วผู้สื่อข่าวก็ไปเจอกับเจ้าของรถคันที่เสียหาย
เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้าน คือนายสุนิตนาจักรอายุ สี่สิบแปด ปีนะคะ
เป็นผู้ใหญ่บ้านที่ตำบลป่าแงะอำเภอป่าแดดจังหวัดเชียงราย
อดีตผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะมาเช่าห้องพักอยู่ในซอยนี้
แล้วก็พาผู้สื่อข่าวไปดูรอบรถเลยค่ะว่าเสียหายยังไง
หลังจากนั้นค่ะอดีตผู้ใหญ่บ้านก็ไปให้ปากคำเพิ่มเติม
กับทางด้านสารวัตรสอบสวนและรองสารวัตรสอบสวนเจ้าของคดี
เพราะว่าอดีตผู้ใหญ่บ้านต้องการยืนยันว่าไม่มีศัตรูที่ไหน
แล้วก็เอารถไปจอดหน้าร้านทำเล็บจอดมาสามเดือนกว่าแล้ว
เพราะว่าทางร้านอนุญาตอยู่หอพักใกล้กัน
อดีตผู้ใหญ่บ้านก็บอกอีกด้วยนะคะบอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ย
มีคนเห็นเหตุการณ์ว่ามีรถขับมาวนหน้าร้านทำเล็บสองรอบ
รอบแรกเนี่ยจอดหน้าร้านเลยค่ะแล้วให้คนในรถเนี่ยมาตะโกนเรียกคนในร้านให้ออกมาเปิดประตู
พอไม่มีใครเปิดประตูก็ขับวนมาอีกรอบนึงนะ
รอบนี้แหละเอากระถางต้นไม้เนี่ยคุณทุ่มใส่จนกระจกรถแตก
แล้วอดีตผู้ใหญ่บ้านมั่นใจด้วยนะคะว่าคนร้ายที่ลงมือเนี่ยอาจจะเข้าใจผิด
คิดว่ารถที่จอดอยู่ข้างหน้าเนี่ยขับมาหาเจ้าของร้าน
แล้วเจ้าของร้านทำเล็บเป็นผู้หญิงหน้าตาดีด้วยไง
ก็เลยคิดว่าอาโมโหแล้วก็มาทำแบบนี้ฟังเสียงผู้เสียหายนะคะ
ไม่ใช่วัยรุ่นเลยครับมีคนมีกล้องวงจรปิดดูตามกล้องวงจรปิดก็มี
แฟนคุณจะมีกุมมีกิ๊กไม่เกี่ยวกับผมเลย

ขายคนร้ายไปเลยถ้าจับได้นะ

มาถึงจอดรถปุ๊บปุ๊บปุ๊บทำอะไรตุ้มตุ้มตั้ม มันไม่ได้สอบถามอะไรเลยอะ
แล้วจู่มาทำแล้วผมมีความผิดอะไรถึงคุณคุณมาทำผม
นี่ค่ะอดีตอดีตผู้ใหญ่บ้านผู้เสียหายก็เล่าให้กับทีมข่าวฟังนะคะ
นอกจากนั้นเนี่ยเราก็ไปสอบถามทางด้านรองสารวัตรสอบสวนที่สพช้างเผือก
ที่เป็นเจ้าของคดี บอกว่าคลิปที่คุณผู้ชมเห็นก่อนหน้านี้เนี่ย
มันมาจากกล้องที่คุณภาพอาจจะไม่ค่อยดีนักก็เลยมองไม่เห็นเลขทะเบียนรถ
แต่คาดว่าคนร้ายน่าจะมีการวางแผนมีการเตรียมการมาก่อนนะคะ
ซึ่งทางผู้บังคับบัญชาก็มีการสั่งการให้ทางตำรวจสืบสวน
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดรอบจุดที่เกิดเหตุ
เพื่อที่จะหาเลขทะเบียนรถของคนร้ายให้ได้
ส่วนสาเหตุตอนนี้ตำรวจยังไม่สรุปนะคะว่าที่มาก่อเหตุแบบนี้มาจากอะไร
ผู้สื่อข่าวก็ไปตรวจสอบที่บริเวณหน้าร้านทำเล็บ
ชื่อร้านก้อยสี่เซียนแถวตึกที่เกิดเหตุเลยค่ะ
เพราะว่าต้องการไปสอบถามทางเจ้าของร้าน
แต่พนักงานในร้านก็บอกนะคะว่าเจ้าของร้านไม่อยู่
แล้วก็พนักงานเองก็ไม่สะดวกที่จะให้ข่าวด้วยค่ะ